มามามาตลาดแล้วไปหาของกินอร่อยกันนิดนึงนะคะ
พาไปที่นครราชศรีมาใครที่เป็นสายบุฟเฟ่
โดยเฉพาะบุฟเฟ่ขาหมูโอ้โหจุใจจริง
น้องใบตองบุฟเฟ่ขาหมูไม่เคยเห็นร้านไหนเขาทำ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันคุณแล้วบุฟเฟ่แล้วขาหมูอีก
มันจะแน่นจัดเต็มขนาดไหนเนี่ย
พามาที่ร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่ไม่อิ่มเติมฟรีนะคะ
ร้านเขาตั้งอยู่ที่ริมถนนสุรนาราย
อยู่ที่บ้านหนองกระสังตะบนด่านจากอำเภอนนไทย

เขาบอกว่าข้าวขาหมูร้านนี้นะแม่ค้าให้เยอะ
เยอะจนล้นจานเลยไม่อิ่มคุณไปตักเพิ่มได้อีกด้วย

นะนอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีเมนูอื่นอย่าง

ข้าวมันไก่ก็ได้แต่แหมมีข้าวมันไก่
เพราะว่ามันมันอร่อยแบบยาวไป
ดูสินะตักข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่มากินให้มันจุกไปเลย

โอ้คุณถูกมากเลยอะ
เจ้าของร้านก็คือคุณวิรุณเลิศพันธ์อายุสี่สิบสองปีนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยทำโรงงาน
ทำงานอยู่ในโรงงานในตัวเมืองนครราชศรีมาแล้วก็ทำอยู่ต่างประเทศด้วยนะ
พอกลับ มาบ้านก็เลย มา เปิดเป็นร้าน ข้าว ขาหมูแบบนี้คุณ ก็ ไม่รู้อะ แต่ว่า ลูกค้า ลูกค้าส่วน มากจะ เป็น

คือสาเหตุที่ทำข้าวขาหมูข้าวมันไก่แบบบุฟเฟ่
เพราะต้องการจะสร้างจุดขายเพื่อจะดึงดูดลูกค้า
ปัจจุบันคุณวิรุณเขาก็เปิดร้านมาแปดเดือนแล้วนะ
มีลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนเป็นประจำเลยมาเยอะด้วย
ทั้งสั่งเป็นข้าวกล่องก็มีหรือนั่งทานที่ร้านก็มี

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะไปลิ้มลองรสชาติข้าวขาหมูข้าวมันไก่ของคุณวิรุณนะคะ
ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเลย
และขอแนะนำว่าให้โทรไปสอบถามแม่ค้าก่อนตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ไว้นะคะ
เพราะว่าแม่ค้าขายดีจริงร้านนี้ถามก่อนว่าเออยังยังมีเหลือไหมอยากสั่งอะไรยังไงก็สั่งไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ
เพราะเขาขายดีจริงเขาบอกประมาณบ่ายโมงเริ่มหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นใครอยากไปทานก็รีบไปก่อนบ่ายโมงนะจ๊ะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้น่ากิน ต้องโดนนะ เพราะดูแบบรู้สึกว่าชามนึงนี่คืออิ่มเลยอะ ห้าสิบบาทอะคุณ คุ้มอะห้าสิบบาท